จะพาไปดูเขาบอกว่ามันช่วยเรื่องของการค้าขายแล้วก็มีพลังในตัวเองจนเขาเชื่อกันว่าไอ้เจ้าแหวนวงเนี้ยมันเดินเองได้
แหวนที่ว่าคืออะไรไปดูค่ะ
หลายๆคนไม่รู้ว่าเอ๊ะแหวนเดินได้มันคืออะไร นี่คือแหวนหางช้าง เป็นของขลังที่เต็มไปด้วยพลังในตัวเองนะ ค่ะ อ่า
ตามโบราณเนี่ยเขาเล่าว่าแหวนหางช้างหนึ่งมีพลังในเรื่องของการบันดาลเงินบันดาลทองนำความรุ่งเรืองร่ำรวยมากับแก่ผู้ที่ครอบครองไว้
ครับ ก็เลยทำให้แหวนชนิดนี้เป็นเครื่องหมายสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอยากจะมีเอาไว้ในครอบครองเพื่อช่วยเสริมด้านทรัพย์เรื่องการค้า
ซึ่งความสามารถพิเศษของแหวนอย่างที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่ามันเดินได้ค่ะคุณ เป็นแหวนที่เดินได้แบบในคลิปอะ มันเดินได้ไง เฮ้ย

ถ้าในทางคนที่เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาก็จะมองว่ามันมีการใช้แม่เหล็กในการดูดดูดเลื่อนเลื่อนหรือเปล่า

เลยทำให้พลังงานที่มันเนี่ยมันดูดเข้าถูกไหม แต่ก็ถ้ามันเป็นแหวนหางช้างอะ ขนหางช้าง จะมีแม่เหล็กได้ไง เออใช่ไหม ไปดูคอมเมนต์กันดีกว่า ใช่ เออ นั่นน่ะสิ หรือ มีชง

ล่างเป็นเชือกว่ะไม่ใช่ ใช่ไหม ไปดูคอมเมนต์ดีกว่าแล้วมีหลายคนนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยครอบครองแหวนชนิดนี้อยู่ แล้วก็เคยเจอกับเหตุการณ์ที่ว่าแหวนเดินได้แบบนี้จริงๆ เนี่ยเห็นไหมเขาบอกเนี่ยจริงครับเนี่ยพ่อผมให้มาใช่ไหมคะแล้วก็ตื่นเช้ามาแหวนเดินกลับบ้านเฮ้ย งงเหมือนกันแต่ก็เอาเป็นว่าเอามาให้ดูกันว่ามันมีเรื่องความเชื่อเเออ อุ๊ยอืมเออ เหรอ เฮ้ย กี่ยวกับสิ่ง สิ่งนี้แบบนั้นแบบนี้เออ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเอาเองนะจ๊ะขอบคุณภาพจาก ติ๊กต็อก ของคุณจริญญาจรัญญานะคะขอบคุณค่ะ จ้าค่ะ